รักษาตัวโรคโควิดสิบเก้าอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี
ที่อัดความยาวประมาณ สิบสาม นาทีให้เห็นบรรยากาศ
ภายในห้องพักที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ
แล้วก็มีการขอบคุณกำลังใจจากทุกคนที่ส่งมาให้
แล้วพี่แมททิวเขาก็อัปเดตความคืบหน้าอาการให้ฟังด้วยว่า
เมื่อวานนี้กลับมามีไข้อีกครั้งหนึ่ง

วันที่นอนโรงพยาบาล

สิ่งอื่นๆอย่างเช่นออกซิเจน

และการเจาะเลือดต่างๆมันก็ดูปกติดี
แต่เมื่อวานก็มีไข้ขึ้นตั้งแต่ช่วงเที่ยง
แล้วก็เลยมีการคุยกับอาจารย์ตอนเย็นว่า

แต่ก็รู้สึกว่าไข้มันก็เริ่ม ดีขึ้นเป็นช่วงๆ

เห็นชัดเลยว่าพี่แมททิวมีวิธีการรักษายังไงบ้าง

สำหรับคุณผู้ชมที่เป็นห่วงอยู่นะจ๊ะ